ตำรวจมาเลเซียสามารถจับกลุ่มตัวกลุ่มชายฉกรรจ์ห้าคนที่รุมทำร้ายเอกอัครราชทูตศรีลังกาประจำประเทศมาเลเซียที่สนามบินนานาชาติกัวลาลัมเปอร์ได้แล้วนะคะ
ซึ่งเอกอัครราชทูตศรีลังกาได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ
ส่งผลให้นายอันซาได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
โดยนายอันซาได้เดินทางมายังสนามบิน
เพื่อส่งนายดายากามาเก

พื้นฐานของศรีลังกากลับประเทศ
หลังจากที่นายกามาเกได้เดินทาง

นายมาฮินดาราชปักษา อดีตประธานาธิบดีศรีลังกาได้เข้าร่วมประชุมด้วย ซึ่งการเดินทางมาเยือนมาเลเซีย ส่งผลให้สัปดาห์ที่ผ่านมามีชนกลุ่มน้อยชาวอินเดียราวๆ หนึ่งร้อย คนออกมาชุมนุมประท้วง
ภายหลังจากเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายของนายอันซานะคะ นายเอซาลาเวียรกูล
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของศรีลังกา
ได้เรียกตัวนายวันไซดีวันอับดุลเลาะเอกอัครราชทูตมาเลเซียเข้าพบ
พร้อมเรียกร้องให้ทางการมาเลเซียรักษาความปลอดภัยให้แก่เจ้าหน้าที่ทางการทูตอย่างเหมาะสม
ขณะที่ตำรวจมาเลเซียได้เปิดเผยว่าตอนนี้สามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายทั้ง ห้า คนได้แล้ว
และกำลังขยายผลจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยอีกสี่ราย
โดยตำรวจจะเร่งสืบสวนต่อไปนะคะว่าคนร้ายกลุ่มนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มพยัคฆ์ทมิฬอีแลมในศรีลังกาหรือไม่ค่ะ